ท่านประธานที่เคารพครับ ผมครูมานิตสังพุ่ม
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคเพื่อไทยจากจังหวัดสุรินทร์
ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงามประคำสวยร่ำรวยประสาท
ประกาศหวานข้าวสารหอมงามพร้อมวัฒนธรรมครับท่านประธาน
ผมได้รับมอบหมายจาก คุณหมอชลน่านศรีแก้ว
หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ให้ร่วมอภิปรายงบประมาณ
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
หรือที่กำลังจะมาถึง ในฐานะสมาชิกพรรค
ฟังดูแล้วไม่สบายใจในสภาแห่งนี้ ตั้งแต่เช้ามีเพื่อนผมอีกซีกหนึ่ง
บอกว่าพวกเราเนี่ย จะล้มงบประมาณบ้าง
หัวหน้าพักเพื่อไทยไม่เอาบ้างฝ่ายค้านไม่เอาบ้าง
ไม่ใช่หรอกครับ เราเข้าใจปัญหาบริบทของประเทศ
เพราะพรรคเพื่อไทยนี่ภายใต้หัวใจคือประชาชนอยู่แล้ว
เราสองทศวรรษ ในการเลือกตั้งที่ชนะมา
แล้วก็ยังจะชนะต่อไปในวันข้างหน้าอีก
เพราะพี่น้องประชาชนนี่เขามอบหมายความไว้วางใจ
ในการมาทำงบประมาณ ในการจัดการบริหารประเทศ
ให้กับเขา ซึ่งประสบผลสำเร็จมาทุกครั้ง
แต่โดยวิกฤตที่ท่านประธานทราบผมก็ทราบ
ที่พวกเราตกงานกันมาหลายปี ผมจะไม่ลื้อเรื่องนี้หรอกครับ
ผมเสียดายท่านนายกประยุทธ์ไม่นั่งทุกครั้งที่ผมอภิปราย
นะ หนี้ครัวเรือน หรือตัวเลข ที่มันมากมาย
แต่เพียงมาอยากเล่าว่าเรานี่ อยากเห็นการอยู่ดี กินดี
ของพี่น้องประชาชนมาโดยตลอด แต่เราไม่สามารถที่
จะดำเนินได้เพราะเราเป็น สมาชิกพรรคฝ่ายค้าน
เราเสนออะไรไป นายกและคณะคอรมอ.
ก็ไม่เคยใส่ใจ นายกไม่เคยมาสภาเลย
ยกเว้นอภิปรายไม่ไว้วางใจกับงบประมาณ
ท่านไม่เคยมารู้ปัญหาเราหาลือกัน

เพื่อไปแก้ไขปัญหาชาวนาปัญหาเด็กนักเรียนปัญหาความเหลื่อมล้ำ

ท่านมาก็กระแนะกระแหนพูดแต่เรื่องเดิม
ก็ท่านบริหารแบบเดิมบริหารแบบยฐากรรม
งบประมาณนี่คืออาวุธของรัฐบาล
งบประมาณนี่คือสิ่งที่รัฐบาลจะต้องไปบริหารประเทศ
แต่เราให้ไปหลายปีแล้วแทบจะล้มเหลว
เอาละ เที่ยวอ้างเรื่องอะไรเดี๋ยวผมพูดต่อ
ผมยกตัวอย่างให้ท่านประธานฟังเรื่องหนึ่ง

พอให้ตังค์ไปซื้อได้แต่เรือเปล่ามา

มันใช้ได้ที่ไหนล่ะไปทำงบประมาณ

นี่ได้ข่าวว่าจะไปซื้อฝูงบินมาอีก
ก็ไม่มีอาวุธยุทธโปรกรณ์ บนเครื่องอีก

เขาอดหยาก เขาลำบาก
วันนี้ท่านครบแปดปีแล้วนะครับ
ถ้าท่านประธานย้อนตามหลังไป

ตอนสมัยพวกผมมาเป็นผู้แทน

เราใช้นโยบายสี่ปีซ่อมประเทศ
เราซ่อมความลำบากยากแค้น

คนชื่อทักษิณชินวัฒน์ทำได้วันนั้น

แล้วก็อ้างอะไรที่ทำไม่ได้

นี่เข้าปีที่แปดแล้ว
นี่มันโคตรเก่าแล้วครับ

เขารู้กันทั้งบ้านเมื่อก่อนในสภาแห่งนี้

ชมเชย นายกตู่เก่ง

ที่โควิดเราอยู่รอดปลอดภัยเพราะพี่น้องประชาชน

โฆษกสบคก็ติดโควิดอยู่
ไม่ต้องไปพูดถึงตาศรีตาสาหรอกครับ
นี่เพิ่งติดอาทิตย์ที่แล้วนี่ รอรอ
หน้าตาแหลมๆอะ ออกมาบอกติดโควิดเก่งไหม
มันไม่ใช่มันเป็นเรื่องของโชคชะตามันเป็นความรับผิดชอบของพี่น้องประชาชน
เอาละ พอวิกฤตโควิดผ่านไป อ้างสงครามยูเครน กับรัสเซียน้ำมันแพง
อย่างนี้ท่านบริหารตามยถากรรมนี่ครับ
แต่ผมก็ไม่ได้เอาความอะไรกับท่านมากหรอกครับ
เพราะว่าท่านประธานเป็นนักการเมืองที่ผมเนี่ยถือว่าเป็นไอดอลคนหนึ่ง
ท่านเคยเห็นทีมเศรษฐกิจแบบทุกวันนี้ไหมครับตั้งแต่มา
สมัยก่อนมันเป็นคนที่แก้ปัญหาได้ เอาวิกฤตมาเป็นโอกาส
นี่นายกมาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจเอง
แล้วลูกน้องท่านซุปเปอร์แมนอะไรพัฒนาพงษ์เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย
ผมไม่เคยที่จะเห็นแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจเลย
น้ำมันแพงยื้อกับกลุ่มผู้ใช้น้ำมัน กลุ่มรถบรรทุกจนนาทีสุดท้าย
ยอมเขา พอเขาจริงจังก็ยอมเขายอมเขา
นี่เขาเรียกว่าการบริหารงานไปตามยถากรรม บ้านเมืองมันจะเป็นยังไงก็ช่างมัน
มีคิดอย่างเดียวก็คือไปยืมหนี้ยืมสินยืมหนี้ยืมสิน
กู้เข้ามาเหมือนคุณหมอว่าเป็นการสร้างมรดกบาปไว้ให้กับคนรุ่นหลัง
ท่านก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับ ท่านก็ออกมาเสียดสีออกมาปะทะทุกเรื่อง
แล้วบ้านเมืองมันจะไปได้ยังไงนะครับปัญหาเศรษฐกิจของประเทศมันจะแก้ไปได้ยังไง
วันนี้ท่านประธานครับ ผมว่าเมืองแปดเลี้ยวกับบ้านผมเหมือนเหมือนกัน
แต่บ้านผมลำบากชาวนาไม่กล้าไถนาครับ น้ำมันมันแพง
ก็ไม่กล้าไถเพราะก็รู้ว่าถ้าไถนาไปแล้วนี่เวลาได้ข้าวมานี่
ก็ไม่รู้จะขายได้ราคาเท่าไหร่ ปุ๋ยก็แพง รถนวดก็แพง
แต่ความการันตีในเรื่องการค้าการขายเขายังไม่มีความมั่นคง
อย่ามาพูดเลยกับเรื่องของการประกันรายได้ ไอ้นี่เอาไอ้โต๊ะไอ้แต้บ้านผมมาบริหารก็ได้
ในตลาดกิโลละหกบาทที่เหลือรัฐบาลชดเชย ไม่เคยคิดทางด้านเทคโนโลยี
ไม่เคยคิดถึงเรื่องนวัตกรรม ที่จะแก้ไขปัญหาว่าทำอย่างไรให้ชาวนาเนี่ย ได้ข้าวราคาสูงขึ้น
ทำยังไงให้ชาวนาเนี่ยลดต้นทุน ลดรายจ่าย ขยายโอกาส สร้างรายได้
นี่คอนเซ็ปต์สอนไม่รู้กี่ทีแล้วไม่เคยฟังไม่เคยเอาไปปฏิบัติ
จดไว้หน่อยที่เลขานายก ว่าครูมานิตมาบอก
หลักของการแก้ปัญหาต้องดูที่โจทย์ ไม่ใช่บริหารไปตามยถากรรม
บริหารเพื่ออยากจะมาอยู่ต่อหลายคนชมเชยว่ายอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
อยู่ต่อไปต่ออีกสี่ปี นายกครับถ้าไปต่ออีกสี่ปี
ผมว่าเด็กนักเรียนผูกคอตายเยอะครับ ประเทศนี้คนตายเยอะ
ท่านเชื่อเถอะครับแต่ผมรู้ว่าท่านเริ่มถอยถอย
เพราะเมื่อวานขนาดนี้งบประมาณนะครับไม่ใช่อภิปรายไม่ไว้วางใจ
ก็เช็คถามเป็นรายคนหัวหน้าพักนั้นเป็นไงผ่านไหม
หัวหน้าพักนี้ผ่านไหมยังไงหัวหน้าพักต่างก็บอกว่าผ่านงบประมาณ
แต่ถ้าท่านถามยามประตูธรรมเนียบเนี่ยมันจะบอกว่าไม่ผ่านเลย
เพราะว่ามันเนี่ยลำบาก มันลำบากจะตายแล้วพวกยามที่หน้าทำเนียบ
ลูกเมียลูกไปโรงเรียน วันนี้ค่าใช้จ่ายสูงขึ้น
น้ำมันแพงอะไรก็แพงไปหมด ทุกอย่างแพงหมดแพงทั้งแผ่นดิน
ผมนี่ไม่รู้จะอธิบายมาเพ้อยังไงแล้วครับ
ตะกี้มีเพื่อนจากศรีสะเกษพูดถึงโรงเรียน
ผมก็บอกครูว่าต้องทำใจอะ
รอเพื่อไทยมาก็แล้วกันเดี๋ยวจะมาแก้ปัญหาให้โรงเรียนขนาดเล็กขนาดกลาง
ขนาดใหญ่ แล้วค่าอาหารกลางวันวันนี้
ก็เพิ่มงบปีที่แล้วจากยี่สิบเป็นยี่สิบเอ็ด
เพิ่มให้บาทหนึ่งปีที่แล้ว ปีนี้ไม่เพิ่ม
ท่านประธานรู้ไหมครับว่าอาหารกลางวันของเด็กชนบท
แบบพวกผมเป็นครูชนบทมาเนี่ย มันเป็นอาหารมื้อสำคัญของเขา
เพราะเช้าก็หาอะไรกินไม่ได้ไม่ได้ตอนเย็นแทบไม่ได้
กระทรวงศึกษาธิการแทนที่จะหาสื่อที่มันทันสมัย
ผมก็เรียกร้องหลายครั้งที่เด็กออกกลางคันตะกี้
ที่มีโควิดมาจำนวนมากเพราะเขาไม่มีเครื่องมือสื่อสารที่เขาเรียกว่าแท็บเล็ต
พอไม่มีเครื่องมือสื่อสารก็เรียนอยู่บ้านเรียนอยู่บ้านปรากฏว่าเรียนไม่ทัน
พอเรียนไม่ทันโรงเรียนเปิดมาก็ไม่ไปซะเลย
วันนี้เจ็ดแปดเก้าหมื่นคนนะครับ นี่ทรัพยากรอันทรงคุณค่า ของประเทศ
เพียงแต่ว่าเขาเลือกเกิดไม่ได้เขาอยู่บ้านนอกเขาเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน
ผมถึงบอกกราบเรียนกับท่านรัฐมนตรีทั้งหลาย ทุกพรรคการเมืองทุกกระทรวงเลยครับ
อย่าทำบาปกับประชาชนคนไทยอีกเลย ท่านอุ้มพอแล้วแหละครับ
แล้วอย่าไปชมมาก สุดยอด สุดยอดพ่อคนเก่งพ่อทูนหัว
พอแล้ว บอกท่านเถิดว่ามันไม่ได้แล้ว นี่งบประมาณวันนี้ก็เห็นแล้ว
ชัดเจนเป็นงบประมาณกระจายเพื่อการเมือง คุณวิเชษฐ์พูดผิดกระจุก
กระจาย กระจายเพื่อการเมือง เพราะเตรียมการเลือกตั้ง

คอร์รัปชัน ผมก็ไม่รู้ว่าท่านคอร์รัปชันหรือไม่คอร์รัปชัน
แต่การเมืองยุคนี้เป็นยุคที่เลวร้ายที่สุดท่านประธานผมต้องมาพูดในงบ
ถามว่าทำไมผมพูดว่าเลวร้ายที่สุด ท่านประธานอยู่การเมืองมานาน
เราไม่เคยได้ยินคำว่ากล้วย แจกกล้วยกันเป็นหวีจอยกล้วยกันเป็นเครือนี่
เอาเงินมาจากไหนครับ เอากันมาจากไหนเรามาแจกกันสะบัดช่อ
ผมไม่เคยได้ยินผมอายตัวเองจนบางคืนผมนอน
คิดว่าการเมืองในสภามันมาถึงวันนี้ป่ะครับ
กับคนที่ชื่อประยุทธ์แข็งกล้าว กับนักการเมือง
ทำท่าจะเอาจริงเอาจังท้ายที่สุดอ่อนปวกเปียก ยอมหมด
ฉะนั้นเมื่อยอมเรื่องนี้เรื่องเศรษฐกิจวันนี้ท่านก็ไม่ได้ไปสนใจแล้วครับ
ชาวนาจะอยู่ยังไง นะครับตะกี้โม พืชหกชนิดประกันรายได้
คุณประกันกันจริงจริงสิครับ ใครมีข้าวเท่าไหร่เอามาขาย
ใครมีข้าวเท่าไหร่เอามาขายแล้วไอ้โครงการประกัน
นี่ท่านประธานลองไปเช็คดูดีๆ ผมไม่ใส่ข้อความว่ามีการทุจริต
แต่ได้ข่าวว่ามีการเก็บหัวคิวจากพ่อค้า แต่ไม่รู้ปลายทางอยู่ตรงไหน
เขาเก็บกันยังไงครับท่านประธานเขาก็บอกว่าราคาตลาดให้มันอยู่อย่างนี้แหละครับ
ที่เหลือก็เอาเงินจากรัฐก็ไปลงไปประกัน แล้วก็ให้มันตึงราคาอยู่เท่าเดิม
คนที่เดือดร้อนก็คือรัฐบาลจะต้องเอาเงินไป support ในการประกัน
ก็ไปนั่งหาส่วนต่างกันมา แต่ผมไม่รู้ว่าส่งใคร นะครับ
ผมไม่รู้ว่าส่งใคร แต่เรื่องนี้มีไหมมีครับท่านประธาน มี
ความมั่นคงพอแล้วครับ
เรื่องยุทธโธปกรณ์นี่ให้ชะลอกับวิกฤตวันนี้
แล้วฝากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขหน่อยในการบริหารเที่ยวนี้
นี่ในฐานะคนนับถือกัน ถ้าท่านจะทำเป็นโรคท้องถิ่นตามใจนายก
ก็พวกยาต่างๆ ให้มันมีอยู่ทุกรพสตเถิดซื้อไปให้เขาเต็มที่
นะครับไอ้เครื่องสแกนเครื่องตรวจ นะครับ ก็เอาไปให้เขา
ไอ้ที่รพสตไม่มีโรงพยาบาลไม่มีพวกยาต่างๆที่แก้โควิดแหละ
เราจะให้เป็นเป็นโรคท้องถิ่นได้ยังไงครับ ท้ายที่สุดก็ไปสร้างความยากจนสร้างความลำบาก
ให้กับพี่น้องแทนที่ว่ารัฐจะต้องรับผิดชอบตามรัฐธรรมนูญ
ท่านก็จะโยนปัญหาไปให้กับประชาชน
ให้รักษาให้ดูแลเอาเองให้ตรวจเอาเองให้เสียเงินเอาเอง
เอาแต่ลำพังนี่หากินไปวันวันหนึ่งนี่เขาก็ลำบากอยู่แล้ววันนี้
เพราะผมเที่ยวนี้ตั้งใจจะแปลยติไว้ทั้งยี่สิบกระทรวง ทั้งองค์กรต่างๆด้วย
และจะชี้ให้เห็นเป็นจุดๆว่าจุดไหนไปเพิ่มเรื่องการเมืองกันที่ไหน

วันนี้เพียงแต่บอกคร่าวว่าท่านนายกครับ
ท่านทำบาปต่อแผ่นดินมาเยอะแล้ว
แล้วท่านอย่ามาอวดนะครับว่าเรื่องงบประมาณน่ะ
ท่านทำได้ดีขนาดนู้นขนาดนี้
แค่อ่านแป๊บเดียวสองลังไม่ต้องอ่านมากอ่านสองเล่มก็เห็นแล้ว
ว่าวันนี้ท่านตามใจคนที่อยู่ใกล้ท่านทั้งหมด
ส่วนบ้านเมืองจะเป็นยังไงสังคมจะเป็นยังไง
เศรษฐกิจจะเป็นยังไงชาวไร่ชาวนาจะเป็นยังไง
เด็กนักเรียนจะเป็นยังไง ท่านไม่ได้ใส่ใจหรอกครับ
วันแรกที่ท่านเข้ามาเป็นรัฐบาลมาเป็นนายกท่านอาจจะคิดเรื่องนี้
พออยู่ไปนานๆ ท่านเริ่มติดครับ ท่านเริ่มติดกับตำแหน่ง
ท่านเลิกติดกับลูกยอ แล้วก็พูดทุกครั้ง
ผมไม่ ไม่อะไรไม่ใส่ใจกับตำแหน่งแต่ท่านจะเป็นต่อ
มันตรงกันข้ามทุกเรื่อง แล้วเรื่องกระแนะกระแหนนี่
วันนี้พอพอบ้าง นี่ล่าสุดก็เลือกผู้ว่าได้
ผู้ว่ากรุงเทพเขียนไว้สองร้อยกว่าโครงการ
ถ้าทำได้ก็เก่งกว่านายกเขาเก่งกว่าอยู่แล้ว เขาเก่งกว่าตั้งนานอยู่แล้ว
นี่เป็นนายกไทยคนแรกนะครับ ไปแสดงความเป็นอินเตอร์ ไปต่างประเทศไม่เคยพูดภาษาอังกฤษ พูดแต่ภาษาไทย นายกลาวก็ยังพูดอังกฤษเลย นี่พูดแต่ภาษาไทยอย่างเดียว แล้วผมถามประธานกลับมา

มันจะรู้เรื่องหรอครับ เขาใช้ภาษากลาง
ฉะนั้นอย่าไปกระแนะกระแหนหรอกครับมันกระแนะกระแหนก็พอแล้ว
ท่านลองถามผู้รู้เพื่อระยะเวลาที่จะอยู่อีกเดือนสองเดือน
ก่อนที่จะถึงศาลก็จะตัดสินเร็วๆนี้ว่าแปดปีหรือไม่แปดปีเนี่ย
แก้ปัญหาให้กับประชาชนนะครับท่านประธานครับด้วยความเคารพ
ก็ฝากไว้ยังมีเวลาในวาระที่สองผมเตรียมการแปลไว้ทุกกระทรวงทบวงกรมครับ
เพราะยังไงเสียพักเพื่อไทยหัวใจคือประชาชนครับ
เราต้องการเดินแก้ปัญหาให้พี่น้องอยู่ดีกินดีครับ